เป็นพลังงานที่นำสู่การเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานสะอาด
ที่เราประกาศนโยบายไฟฟ้าสองบาทห้าสิบ

นี่คือพืชพลังงานที่นำไปสู่พลังงานสะอาด
ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพลังงานประเทศ
และนำไปสู่การแก้ปัญหาหนี้สินให้เกษตรกร
เพราะฉะนั้นนี่คือนโยบายหลักของ
นี่คือนโยบายปฏิวัติพลังงานของไทยภักดี ไทยภักดี
จะหาเสียงครั้งนี้ชูนโยบายเรื่องนี้เลย
นี่คือหัวใจครับเราก็จะมีเรื่องการปราบปรามการทุจริต
ครับ ปราบโกงเพราะเราเชื่อว่าเราเป็นพรรคการเมืองที่มีพื้นเพที่สะอาดที่สุด
และนโยบายปราบโกงเราเป็นนโยบายที่สามารถที่แจกแจงว่าเรามีมาตรการอะไรบ้าง
เช่น การยกเลิกแบงค์พันเพื่อไม่ให้มีปัญหาของเงินที่เป็นสีเทา
หรือแม้แต่การแก้กฎหมายให้ประชาชนที่ต้องจ่ายสินบนเป็นผู้เสียหาย
หรือแม้แต่ไม่ให้ข้าราชการระดับสูงไปอยู่ในบริษัทเอกชนสองปี
นี่คือหลักของเราที่จะนำไปสู่การปราบปรามการทุจริตครับ

คือตรงเลยนะเราหวังไว้ไม่น้อยกว่ายี่สิบห้า
กรุงเทพเนี่ยเหรอ ทั่วประเทศ ไม่ใช่สิ ภาพ
ภาพรวม ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า เพราะว่า กรุงเทพเหรอครับกรุงเทพ

เราเห็นไหมเลือกตั้งครั้งที่แล้วมันพลิกตลอด
งั้นกรุงเทพหลักเราเชื่อว่าชั้นใน
เราน่าจะได้เข้ามาไปสอบเหมือนกันเพราะ

คือวันนี้ฮะเราแอบสำรวจทางเราอยู่คนเบื่อการเมือง
แล้วทำไมทั่วประเทศถึงหวังไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า
ต้อง ยี่สิบห้า เสียงขึ้นไป นี่คือเป้าหมายที่เราวางไว้